คุณผู้ชมข่าวนี้บอกเลยว่าคนโสดตายเรียบ

จ๊ะ คือจะบอกว่าคู่รักคนในวงการบันเทิงอย่างโตโน่ภาคินและสาวนิชาเนี่ย
โอ้โหช่วงนี้นี่หวานถี่เหมือนกันนะ

คือพักหลังเนี่ยสาวนิชาเองก็แหมมีภาพเซ็กซี่ออกมา
เราได้ติดตามกันแบบกรุบกริบด้วยค่ะ

ที่น่ารักมากไอ้โตโน่กับน้องนิชา

เราก็ต้องถามถึงความสัมพันธ์ในตอนนี้กันหน่อยนะคะ
ทั้งคู่บอกว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ก็ยังเรื่อยนะ

มีเจอกันไปทานข้าวกับครอบครัวบ้าง
แล้วก็มีการส่งคิวงานให้ดูจัดสรรเวลามาเจอกันอยู่ตลอด
ตลอดคือเขาหาเวลาเจอกันตลอดนั่นแหละ

ทั้งนี้นะคะโตโน่เนี่ยยังปล่อยหวานด้วยการขอบคุณน้องนิชาด้วยที่เข้าใจพี่
ส่วนที่หนูนิชานี่พักหลังหันเข้าสายเซ็กซี่นั้น

งานนี้บอกเลยว่าพี่โน่เขาก็มีงึกงักอยู่เหมือนกันนะ
แล้วก็มีพูดถึงอเล็กด้วยเขาจะฝากบอกอะไรไปถึงอเล็กไปฟังกันเลยจ้ะ

อะไรที่มันเรารู้สึกว่ามัน
มันมันสวยนั่นแหละแต่เราอาจจะไม่โอเคเราก็เลื่อนผ่านไป
มันเลยยุคนั้นมาแล้วครับผมมันเลยยุคที่จะต้องใช้ไม้เรียวใช้

เมนต์แบบแย่ๆอยู่เหมือนกันค่ะ ก็ บางอัน

ผมไม่ค่อยจะไปห้ามน้องอะไรเลยนะครับ
ที่เป็นเงาที่กระจกแล้วพี่เขาบอกว่า

คือทุกคนจะคิดว่าคนที่ไว้ทรงผมแสกกลางเป็นผมทุกคนไม่ได้นะครับ

คือไม่ใช่แค่ผมวงผมก็ไม่ดูละคร
เขาบอกนะตอนเตรียมตัวครับ
แต่ว่าเราก็ไม่คิดจริงว่ามันจะมีทุกวันเลยครับ
ผมพยายามเลี่ยงช่วงเวลานั้นแต่ว่าอินสตาแกรมมันเด้งขึ้นมา
ครับผมก็พยายามเลื่อนผ่านไปนะครับ

ทำงานตั้งใจทำงานสู้ดูแลสุขภาพด้วย
เกิดมาในชีวิตผมผมก็ไม่เคยต้องเลิฟซีนเยอะขนาดนี้ หนูก็ไม่เคย

เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกเหมือนกันที่แบบ
อ่านบทไปก็ตกใจไปเองเหมือนกัน
นั่นไม่ใช่นิชาใช่ไหมครับนั่นคือมิลิน
ตัวละครคุณผมยังจำชื่อได้เลยครับ
แต่เพียงแค่ช่วงเวลานั้นผมไม่สะดวกแค่นั้นเอง เป็นยัง ไงล่ะ คือจำชื่อตัวละครได้ แต่ช่วง เวลานั้นอะ ไม่สะดวก ดูหรอกนะ เจอไถมาในฟีดก็หนีไป หนีหายไปเลยไม่ดู เธอ ค่ะ เออ ไม่สะดวกนี่ คือ เมื่อสักครู่นึกว่าดูสัมภาษณ์ทอล์กโชว์ พ่อแง่แม่งอน เออ แต่นิ ชา เริ่มตาปิบๆแล้วนะคะคุณผู้ชม เออ เออ น่ารัก ดี